ตามกันมาต่อเนื่องนะคะสำหรับกลุ่มกองเชียร์ที่ไปเชียร์ฟุตบอลสนาม ราชมังคลากีฬาสถานแต่ปรากฏว่าจุดพลุแล้วมันก็เป็นอันตรายนะคะ อืม
สุดท้ายเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าเขาไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าพร้อมที่จะเข้าไปให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนวันนี้นะคะ
ทางตำรวจเองบอกว่าก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียกประชุมชุดสืบสวนนะคะ
เพื่อเร่งติดตามคดีที่แฟนบอลไทย
จุดพลุในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซูซูกิคัพ สองพัน
ระหว่างไทยกับอินโดนีเซียที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
พลตำรวจโทสานิทบอกว่าคดีนี้ตำรวจทำงานกันตลอดเวลา
ล่าสุดเขาไปตรวจค้นร้านขายพลุที่เชียงกงบางนา
ตรวจยึดพลุได้ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ อัน
แล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นคนขายพลุนะคะ
ก็คือเขาขายพลุให้กับกลุ่มที่ไปจุดในสนามราชมังคลากีฬาสถานนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหานำเข้ามาสั่งเข้ามา
ผลิตมีซึ่งยุทธภัณฑ์ไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากประหลัดกระทรวงกลาโหม
โทษจำคุกห้าปีปรับ ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
คือรายงานข่าวบอกว่าจริงแล้วตำรวจไปปิดหมายเรียก
นายประพฤติปานโพทองอายุสามสิบแปดปี
อยู่แถวเอกชัยแขวงและเขตบางบอนกรุงเทพค่ะ
คือนำหมายไปปิดไว้ที่หน้าบ้าน
ให้ไปให้ปากคำกับตำรวจสนหัวหมากในฐานะพยาน
เพื่อระบุตัวบุคคลที่ร่วมในการจุดพลุ
ในสนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
ติดหมายว่าให้ไปพบพนักงานสอบสวน
ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
แต่ถ้าหลีกเลี่ยงจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สุดท้ายรายงานข่าวบอกว่าวันนี้ล่ะ
นายประพฤติจะไปพบพนักงานสอบสวนสนหัวหมากค่ะ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนยันว่า
จะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะคะ
จะไม่ดำเนินการกับใครด้วยอคติหรือความรู้สึกอะไรทั้งนั้น
เพราะทุกอย่างต้องดำเนินการอยู่บนหลักฐาน
และอยู่บนขั้นตอนของกฎหมายค่ะ